คิดถึงจังเลย โอ้ย สระอี

เห็นถึงความสำคัญของของโครงการทั่วโลก
ที่ดูแลสุขภาพของหลายๆท่านเลย

กับสถานการณ์ที่เรา ต้องเจอในช่วงนั้น
อาจจะทำให้คนไทยบางคน ติดเชื้อโควิดน้อยลง

อย่างหลายคนยกให้เราเป็นฮีโร่เรารู้สึกไงกับคำนี้ครับผม มันก็แปลกๆนะครับ

อย่างที่บอกไปครับฮีโร่ตัวจริงก็คือทางทางทางการแพทย์ ทางคุณหมอพยาบาลทั่วโลกเลย
จริงแล้วเขาเป็นผู้ที่เราเห็นอยู่ทุกวัน
เราเห็นถึงการเสียสละของพวกเขาจริงๆครับ
เขาไม่ได้กลับบ้านนอนกินอยู่โรงพยาบาลเป็นเป็นเดือนเดือนเลยนะฮะ
เข้าก่อนเรากลับหลังเราอย่างนี้ฮะสองสามเดือนนะฮะ
ผมว่ามันมันคือสุดยอดมนุษย์แล้วนะครับที่สามารถทำแบบแบบนี้ได้
เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของคนไทยและและคนทั่วโลกครับก็
เห็นใจแล้วก็ขอบคุณเขา อีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับน่าจะนับล้านแล้วแหละ
แต่ว่ายังไงเราก็อยากจะขอบคุณเขาเรื่อย
เพราะว่าเราเรารู้สึกถึง ความดีของของพวกเขาจริงๆครับเราได้เจออย่างใกล้ชิดมาจริงๆ

คือเราเราเห็นสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตเราแล้วก็ ช่วงเวลานี้
เดียก็เชื่อว่าทุกคนก็ได้หันกลับมามีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ในเรื่องของสุขภาพเราก็ น่าจะ recover ร้อย
เมื่อกี้เจอกับคุณหมอวิชัยเขาบอกหายแล้วเนี่ยหายแล้วเนี่ยอย่าวิตก
เพราะว่าเราเองก็จะวิตกตลอดเวลาว่ามันจะกลับมาใหม่ไหมเรา
มันจะมันจะทำให้เราไม่สบายอีกรอบไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นความกังวลนะ
เพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนเป็นการสู้ไม่ใช่แค่แบบร่างกาย
มันคือการสู้แบบทั้งจิตใจแล้วทุกอย่างเวลามันมันอยู่ณจุดนั้นนะคะ
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผ่านมาได้แล้วแล้วก็ทุกอย่าง
จะต้องดีขึ้นสำหรับเราแล้วก็ทุกๆคนค่ะ อย่างอย่างวันนี้เป็นการออกมาเจอผู้คนเยอะแยะ
แวงกังวลอะไรอย่างเงี้ยในการออกบอกไม่ถูกนะ คือบอกไม่ถูกอะคือ มันก็กังวลเล็ก
แต่ว่า คือมันก็มีความโชคดีในความโชคร้าย
ตอนนี้ที่เราหายแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าเราอะมีภูมิคุ้มกันแล้ว
เพราะฉะนั้นเราคงไม่เป็นอะไรแล้วแหละ
แต่ว่าการที่ทุกคนมารวมอย่างเงี้ยเดย์ก็แบบ

เป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าเราเองถึงเราเจอเชื้ออีกรอบนึง
อย่างน้อยเรามีภูมิในในร่างกายเราแล้วเราคงไม่เป็นอะไรไปมาก ค่ะ ครับก็จริงๆ ก็ก็อยาก
จะให้ อยากให้ทุกคนระวังจริงๆครับ
เพราะว่ามัน เราไม่อยากให้ใครต้องมาเจอแบบเราครับ
มันทรมานทั้งร่างกายทั้งจิตใจความเครียด
เป็นสิ่งที่ทำให้เรา เศร้าและกังวลมากที่สุดครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้อง รักษา ระยะห่างนะครับ
แพทย์ที่ที่แนะนำอย่าชะล่าใจครับจริงๆเลย
เดือนในโรงพยาบาลมันมันไม่สนุกครับ
มันมันไม่ได้สบายอย่างที่บางคนคิด
มันมันมีหลายอย่างครับทั้งคิดถึงครอบครัวคิดถึงลูก
คิดถึงคนที่อยู่รอบข้างเรา

เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันและต้องกัดฟันสู้กันอีกสักระยะหนึ่ง
โดนทุกวงการครับ วงการบันเทิงวงการมวยวงการ ท่องเที่ยวร้านอาหาร
คือรู้สึกหมดแน่นอนครับเศร้าแล้วเราเราก็เห็นใจจริงๆกับกับทุกคนเลย
เพราะรู้ว่ามีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะเลย แต่ละวันไม่รู้จะกินอะไรก็ก็เข้าใจครับ
แต่ว่าเพื่อที่จะมีประเทศไทยกลับมาเหมือนเดิมครับ คงต้องต้องสู้กับมันอีกสักนิดนึงครับ
หาอะไรหาวิธีครับ ผมว่าในในในช่วงเวลาแบบนี้เวลามันมันเครียดมากๆแล้วลำบากมากๆ
คนเรามักจะมีอะไรแบบมหัศจรรย์ขึ้นมาในหัวในสมองมัน เราจะเก่งขึ้นมาทันทีครับ
เพราะฉะนั้น ลองลองดูครับอีกสักหน่อยครับ กว่าวัคซีนจะมาแล้วก็เราจะกลับมาทำงานลุยกันเหมือนเดิมครับ
อีกสักพักหนึ่งอย่างที่บอกไปครับไม่อยากให้ให้เจอแบบเรา
ก็ก็มีหลายมุมครับจริงแล้วแต่ว่าผมบอกตรงช่วงแรกแทบไม่ได้ไม่ได้ตามข่าวเลย
ไม่ได้ดูไม่มีเวลาไม่มีความรู้สึกที่อยากจะ คุยกับใครหรือว่าฟังใครหรือว่าอ่านอะไรสักเลย
เพราะว่ายังกังวลกับสุขภาพตัวเองอยู่ในตอนนั้น
ผมก็พูดอยู่ตลอดครับว่าถ้าเกิด ในในการที่เราติดโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้
มันทำให้ คนแม้แต่คนเดียวอะ ไม่ตายหรือว่าไม่ติดเชื้อเนี่ยผมก็ก็ก็ดีใจแล้วแหละ
ซึ่งมันอาจจะมีผลจากที่เราเราได้ประกาศกันไป
เราก็มี ความหวังดีแหละครับเอาจริงๆแล้วก็คือเป็นห่วง คนรอบข้างครอบครัวเป็นห่วงเพื่อนร่วมงาน
เป็นห่วงทุกคนที่ที่เราเจอในตอนนั้นว่า เป็นแล้ว ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง จะหนักแค่ไหน
เราเองเป็นคนสุขภาพค่อนข้างจะดีแข็งแรง ก็ยังไม่รู้เลยว่า ว่าเราจะทรุดเมื่อไหร่
หรือจะหรือว่าจะแย่ขนาดไหนในอนาคตเพราะฉะนั้น คนที่อายุมากกว่าเรา
มากกว่าเราก็ก็ก็เป็นคนที่เสี่ยงมากกว่าเราด้วยซ้ำเราไม่อยากให้ให้ใครมาเป็น
เพราะฉะนั้น ต้องขอบคุณกำลังใจมากกว่าครับกำลังใจจากจากทุกฝ่ายทุกคนที่ที่ส่งมาให้เรา
เป็นการขอบคุณที่อย่างนู้นอย่างนี้ที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ขอบคุณที่ทำให้เรา ระวังมากขึ้น ขอบคุณที่ทำให้ บางอย่างในประเทศไทยไทยเปลี่ยนไป
ก็รู้สึกก็รู้สึกดีครับรู้สึกทราบซึ้งแล้วกำลังใจตรงนี้แหละครับ
ที่ทำให้เราสองคนผ่านตรงนี้ไปได้นะครับก็
อ่านอ่านอยู่แทบทุกข้อข้อความจริงๆครับบางทีไม่ได้ตอบนะฮะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเยอะครับ
แต่ว่าในในไอจีหรือว่าใน เฟซบุ๊ก ต่างๆเราเราเราเห็นอยู่นะครับ
ทุกข้อความทุกกำลังใจทำให้เรามีมีแรงขึ้นอีกนิดหนึ่งทุกวัน
มันจะเป็นสเต็ปไปเรื่อยจนจนสุดท้าย คุณหมอวิชัยก็รักษาเรา
จนเราเราสามารถกลับบ้านได้ก็เป็น แทบจะเป็นวันที่ดีใจที่สุดในชีวิตเลย